คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันต่อค่ะที่จังหวัดระยอง
คือมันก็เป็นภาพที่ออกมาเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นเลยนะคะ
ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่มีวัยรุ่นตีกันเนี่ย

คนที่อยู่ในเหตุการณ์หรือคนระแวกนั้นมีความชาชิน
มันต้องบ่อยแค่ไหนถึงพอมีคนทะเลาะกัน
แล้วเราถึงไม่กลัวแล้วนั่งเชียร์ต่ออะไรอย่างนี้

เนี่ยค่ะแต่แสดงว่ามันน่าจะเกิดขึ้นบ่อยมากจริง
อันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ร้านหมูกระทะ

ปกติเวลาเกิดเหตุการณ์ที่ทุกคนต้องหนี เพราะกลัวโดนลูกหลง แต่ที่นี่คือถ่ายคลิปแล้วตามรายงานคือบอกว่ามี ต้องหนีสิ
ส่งเสียงเชียร์ด้วย เนี่ยค่ะแล้วไม่มีใครห้าม เนี่ยค่ะมันก็สะท้อนให้เห็นถึงอะไรบางอย่างเหมือนกันนะคะนี่คือร้านหมูกระ ที่มียกมือแบบเหมือนเชียร์นะ
แห่งหนึ่งที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองค่ะผู้ชาย สามสี่ คนกำลังตะลุมบอลกันอยู่กับกาด วัยรุ่นกับกาดของร้านค่ะคนในร้านก็อย่างเงี้ยค่ะอย่างที่เราถ่ายมาให้ดูนะคะคือไม่มีท่าทีตื่นตกใจอันนี้เพจข่าวด่วนคลิปเด็ด Facebook เขาเอามาโพสต์เอาไว้นะคะ
ทีมข่าวไปที่สถานที่เกิดเหตุค่ะอยู่ที่ตลาดแห่งหนึ่งที่อำเภอปลวกแดง
ไปพบกับคนดูแลตลาดคุณเทียนทองบอกว่า
คือวันที่สี่พฤศจิกายนเนี่ยมีวัยรุ่นสองกลุ่มเหมือนจะมีเรื่องกันเข้ามาที่ร้าน
ร้านก็เลยไป ให้กาดไปขอตรวจค้นเพื่อป้องกันเหตุ
ตอนแรกกลุ่มวัยรุ่นก็ไม่ยอมก็คุยกันอยู่นานยอมให้ตรวจ
ปรากฏว่ามีอาวุธมีดอยู่ใต้เบาะรถมอเตอร์ไซค์
พอวันที่ห้ากลุ่มที่ถูกตรวจค้นน่าจะไม่พอใจไปฟ้องรุ่นพี่
แล้วตามมาเอาคืนกับกาดของร้านค่ะ
แล้วก็เกิดอย่างที่เห็นค่ะทำลายทุบตีร้านค้าในตลาด
ไปห้ามก็เลยเกิดการยื้อแย่งแล้วชุนละมุนกัน

เขาเริ่มมีการโวยวายครับ
แล้วก็มีการ ทุบตีร้านค้า
ซึ่งเป็นการทำลายทรัพย์สินของภายในตลาด

พอเข้าไปปามปุ๊บปรากฏว่าน้อง ทีมชายกันอะ

ฉะนั้นผมเองก็ลูกผู้ชายผมก็ต้องปกป้องตัวเอง
ถามกู้ภัยกู้ภัยก็บอกว่าโอ้ที่นี่ตีกันบ่อยมาเป็นประจำ เนี่ยค่ะ โอ้โห
ตอนนี้ตำรวจก็รู้เรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว
แล้วก็ติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ คุณผู้ชมครับ